มาดูคลิปคลิปหนึ่งที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันค่ะ

ใช้อาวุธปืนออกมาไล่ยิงกันเลยนะคะปั้งปั้งปั้ง
ใช้คำว่าสาดกระสุนไม่ผิดเลยค่ะดูคลิปค่ะ
โอ้โห รัวขนาดนี้ไม่ใช่เสียงประทัดนะคะ ค่ะ
เสียงปืนนี่แหละค่ะอย่างกันในหนังอะ

เหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากวัยรุ่นสองกลุ่มค่ะ
ยกพวกมาเปิดศึกชกต่อยกันก่อน
คือเริ่มจากการชกต่อยนะคะที่กลางถนนริมคลองส่งน้ำ
ตอนแรกดูเหมือนว่าจะเดี่ยวกันตัวต่อตัวค่ะ
บอกให้ต่างฝ่ายต่างถอดเสื้อมาชกกันแต่จากนั้นไม่นาน
ตรงนี้ตรงที่จากจะเดี่ยวกันเนี่ยกลายเป็นสมรภูมิรบทันทีค่ะ
สองกลุ่มเปลี่ยนจากแลกหมัดเป็นสาดกระสุนใส่กันนับไม่ถ้วนนะคะ
และมีกลุ่มแรกเขาบอกว่าเป็นกลุ่มลักษณะหน่วยกล้าตาย
ยิงเปิดทางให้ก่อนก่อนที่จะแยกย้ายกันวิ่งไปขึ้นรถยนต์ที่จอดอยู่แล้วหลบหนีไปค่ะ
เรื่องนี้ตำรวจในพื้นที่ค่ะพลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดต้องแถลงข่าวเลยนะคะ
ถึงเหตุการณ์ที่ปรากฏตามคลิปเกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ
เรียบคลองชลประธานตรงข้ามนาซ่าผับตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรี
จากกลุ่มทั้งหมดที่มีหลายคนตำรวจควบคุมตัวได้แล้ว
เบื้องต้นสี่คน นายพานุวัฒน์น้อยคงอายุยี่สิบสี่ปี
นายธนพลโพสิริอายุ ยี่สิบสี่ ปี นายชนะทิพย์ศักดิ์ปรีชาอายุ ยี่สิบสอง ปี
นายธนกฤษโชคพินอุดมอายุ ยี่สิบสาม ปี ทั้งหมดถูกตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันพยายามฆ่าค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองเพชรชบุรี
ไปตรวจสอบปลอกกระสุนหลายขนาดเลยตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ไปพบรถยนต์กระบะอีซูซุจอดทิ้งไว้ด้วย เดินทางไปสอบปากคำผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมที่โรงพยาบาล
ทราบแบบนี้ค่ะข้อมูลเบื้องต้นผู้ที่ก่อเหตุมีสองกลุ่ม
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มของนายจิรัฐนินนาคหมื่นวัยกับพวกประมาณสิบคน
กลุ่มที่สองนายพานุวัฒน์น้อยคงกับพวกรวม สิบห้า คน มีเรื่องบาดหมางกันท้าทายกันทาง เฟซบุ๊ก ค่ะและนัดกันมา
จนมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บด้วยชุดสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานจากพยานบุคคลและกล้องวงจรปิด
นำมาสู่การออกหมายจับก็คือเมื่อวานนี้ค่ะ
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุที่เหลือคือมีหลายคนแต่ตอนนี้จับได้สี่คน
ที่เหลือตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
และนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อายุก็ยี่สิบกว่ากันทั้งนั้นนะก็ไม่เชิงวัยรุ่นนะจริงเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ
แล้วอาวุธปืนทำไมมันหาง่ายขนาดนี้

แสดงว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องมีหลายกระบอกเหมือนกันค่ะ